ครับตลอดกินวันนี้นะเดินทางมาที่ตลาดค้าส่งต้นไม้ในซอยวัดพระเงิน
ซึ่งเป็นตลาดค้าส่งต้นไม้ที่ใหญ่ที่สุดในย่านบางใหญ่
มาพร้อมกับรถคู่ใจคันนี้ของผมนะครับ All New Isuzu D-Max Highlander
ถามว่ามาที่นี่ทำไมก็เอาใจสายเขียวกันบ้าง
อย่าคิดเยอะ สายเขียวที่ว่าคนรักต้นไม้อยากปลูกต้นไม้แล้วก็ต้องมาที่นี่แหละครับคุณผู้ชมครับ
อย่ารอช้านะครับไปดูบรรยากาศโดยรอบของตลาดแห่งนี้กันดีกว่าครับ
ว่าช่วงนี้นะฮิตมากเลยนี่ยาย่าไงถ่ายคู่กับต้นไหนต้นนั้นดังหมด
เอ้าวันนี้ได้เวลาของผมแล้ว
ต้นต้นไม้เยอะแยะเต็มไปหมดเลยสวัสดีนะจ๊ะ
พอจะมีสักต้นให้ผมถ่ายคู่ไหมเผื่อจะขายดีขึ้น
อย่างนี้ค่ะนี่ค่ะไส้ไปสักนี่ค่ะ
นี่คืออะไรนะ ไซใบสัก มันเป็นยังไงอะ ไซใบสักค่ะ ใช่ค่ะ
เออเดี๋ยวนี้คนเขาหันมาดูแลเรื่องสุขภาพกันมากขึ้นคุณผู้ชม
คือมีเอาไว้ในบ้านเนี่ยหรือว่าอยู่รอบบ้านนะ

คือมันรู้สึกนะรู้สึกแบบเหมือน
เหมือนได้กลับคืนสู่ธรรมชาติคุณผู้ชม
เอาจริงนะผมเคยกลับคืนสู่ธรรมชาติไปแล้ว
ธรรมชาติก็ไล่ผมกลับมาอีกที
แต่ตอนนี้ผมเจอแล้วกับต้นที่ผมตามหา

ในเมื่อยาย่าถ่ายแล้วราคาขึ้น

ถ่ายรูปด้วยดูซิราคามันจะขึ้น

แชะแชะยอดเยี่ยม

เอ้าแต่ว่าเดินไปเดินมาผมว่ารู้สึกหิวแล้วล่ะ

กับร้านอาหารครัวคันไถนะครับ
เป็นร้านอาหารเก่าแก่โบราณ

ไม่ดีจริงไม่เด็ดจริงไม่อยู่ได้ยาวขนาดนี้นะคุณผู้ชมนะ

อย่ารอช้าเข้าไปหาเขากันเลยดีกว่าครับ

คุณจะได้เห็นกับวิวที่อยู่ติดริมน้ำ

พวกของเก่าของโบราณฮะ

เขาก็จะทำการยื่นหลังคาออกไปเพื่อบังแดด
แต่ในช่วงเย็นเขาก็จะเปิดหลังคาออกมาแบบนี้
เพื่อให้ลูกค้านั้นได้รับบรรยากาศริมน้ำอย่างเต็มที่ครับ
คุณผู้ชมครับอาหารวางเรียงรายเต็มโต๊ะไปหมดเลยนะ
แต่นั่งกินคนเดียว มันเหงาไป
เดี๋ยวไปเรียกเจ้าของร้านมาพูดคุยกับเราดีกว่านะครับ
เชิญมาเลยดีกว่าคุณพลอย

คุณพลอยครับ เล่าถึงที่มาที่ไปของร้านหน่อยแล้วกันร้านของเราเนี่ยเปิดมากี่ปีแล้ว ค่ะ

กว่าปีแล้วเนาะถามหน่อยมันก็ต้องมีจุดปงจุดเปลี่ยน
ที่ทำให้ร้านเนี่ยเป็นที่รู้จักมันมันน่าจะเกิดจากอะไร
น่าจะเป็นจากวัตถุดิบอาหารนะคะ มันจะต้องมีความสดใช่ไหมคะ
แล้วก็เครื่องแกงเนี่ยเวลาทำมันก็จะต้องถึงรสถึงชาติ

ใช่ไหม ก็จะทำให้คนแบบพูดปากต่อปากไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยค่ะ
บอกว่าที่นี่เน้นปลาสดตัวเป็นเลย

เป็นปลากระพงคันไถค่ะ ตัวเครื่องเคียงอะค่ะ ที่เป็นแบบพวกสมุนไพรอย่างเงี้ยค่ะ อ่า
ทานกับใบ ชะพู ค่ะ ใบเมี่ยงใบเป็นใบชะพู อ๋อ

อะ เพราะมันใหญ่มากจริงๆคุณผู้ชม
เริ่มเทิมแบบนี้แล้วหม้อนี้ใหญ่เลย

อ้าวได้เวลาชิมกันแล้วครับคุณผู้ชมครับ
เริ่มกันที่จานซุปเปอร์สตาร์แกงส้มแปะซะ

กำลังเดือดปุ๊ดเลยนะ

อืมรสชาติมันแบบว่าเปรี้ยวหวานพอดีเลยอะ

ในส่วนของน้ำแกงส้มเนี่ยเราก็จะใช้มะขามเปียกพริกปลา

อีกหนึ่งเมนูนะเป็นผัดเขียวหวานปลาช่อน

โอ้โห เริ่มเลย
หอมเครื่องแกงมากเลยนะรสชาติเข้มข้น

เนื้อปลามันเด้งอย่างกับลูกชิ้น

เมนูต่อไปปลากระพงคันไถ

ขิงขาตะไคร้หอมแดงถั่วลิสงด้วย

คุณพลอยครับเมนูต่อไปเนี่ย

เฮ้ย น่องกบครับไม่ใช่น่องไก่

เราก็จะฉีดสเปรย์ซอสนะคะ

นี่บ้างดีกว่ายำวุ้นเส้นโบราณ

มันหวานตามแต่หลักคือมันมีกลิ่นหอมของตัวเครื่องเทศสมุนไพรที่อยู่ในนี้
ทอดมันปลากาย เห็นบอกของเราเนี่ยทำเองทำสดใหม่ตลอดยังไงเอ่ย ใช่ค่ะ
ต้องฟาด คือฟาดเนี่ยเพื่อให้ตัวเนื้อของมันเนี่ยเป็นยังไง
เหนียวนุ่มขึ้น เดี๋ยวผมจะราดลงไปแล้วคุณผู้ชมดูแล้วกันว่ามันน่ากินขนาดไหนนะครับ
กำลังพอดีคำอ๋อ ยังมีอีกนี่นี่คือ

ขาวนวลน่ากินเลยทีเดียวเชียว เอาล่ะคุณผู้ชมครับทานแล้ว
ต้มยำเขาเนี่ยนะเผ็ดเปรี้ยวนำมาเลยไม่เหม็นคาวแน่นอน
วันนี้สั่งมาเยอะจริงเลยอะคุณพลอยครับถามหน่อยราคาแพงไหมเนี่ย

ปลาหนึ่งตัวก็คือหนึ่งกิโลก็สี่ร้อยบาทค่ะ
โอ้ต่อมาครับปลากระพงคันไถ

กบทอดกระเทียมแบบจัมโบ

ราคาคุ้มค่าคุ้มราคาไม่แพงจริง
การเดินทางมาที่ครัวคันไถนะครับไม่ยากเลย
ขับรถมาทางริมคลองบางบัวทอง
จากถนนแจ้งวัฒนะไปปากเกร็ดไง
ข้ามสะพานพระรามสี่ตรงไปจนพบป้ายถนนนครอินทร์
ถนนรัฐนาธิเบสผ่านโรงเบียร์ฮอนแลนด์ร้านแมคโดนัล

แล้วเลี้ยวซ้ายทางเข้าวัดประมาณสักห้าร้อยเมตร

ตรงไปตามทางข้ามคลองร้านจะอยู่ติดคลองบางบัวทอง
แค่นี้ก็เจอของอร่อยแล้วล่ะครับ

แน่นอนตามธรรมเนียมของเรานะครับ

ต้องขอขอบคุณรถคู่ใจของผมที่พาผมเดินทางมาถึงที่ร้านแห่งนี้
อร์นิวอีซูซูดีแมคไฮแลนเดอร์
ตลอดกินเราเดินทางมาชิมถึงที่นี่แล้ว

อร่อยจริงเด็ดมาก

ตามไปทานดูแล้วผมชอบอย่างหนึ่งเวลาเขาเสิร์ฟข้าวมาเป็นหม้อแบบเป็นหม้อหุงข้าว อ๋อเออเก๋ดีเหมือนกันนะ
ลองไปทานกันดูได้อยู่ไม่ไกลจากกรุงเทพด้วยนะคะ